คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูเหตุการณ์นี้บ้างค่ะ
คือชาวบ้านที่นนทบุรีเขาก็ตกอกตกใจ
เขาบอกว่าเขาไปเจอซากของเด็กทารกเนี่ยเสียชีวิตอยู่เนี่ยนะคะ
เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องไปตรวจสอบอยู่ตรงข้างกำแพงเลย
แล้วลักษณะคุณผู้ชมร่างน่ะคือไม่สมบูรณ์แล้วนะ
หมายความว่ามีขาสองข้างมีแขนข้างนึงอะค่ะ
เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องไปตรวจสอบเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนประมาณสักเจ็ดโมง
โดยสพรัฐนาธิเบสเขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะ
ว่าชาวบ้านเขาไปเจอเป็นศพทารกถูกทิ้งอยู่ริมกำแพงเลย
อยู่ในหมู่บ้านที่อำเภอเมืองนนทบุรี
ทีนี้พอตำรวจสพรัฐนาธิเบสเขาได้รับเรื่องเนี่ยรีบไปตรวจสอบเลยค่ะ
แล้วก็ประสานทางแพทย์เวรสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เอาตำรวจพิสูจน์หลักฐานแล้วก็อาสากู้ภัยป่อเต็กตึงเนี่ยไปด้วย
จุดนี้มันอยู่ใกล้กับกำแพงปูน
ติดกับทางบริษัทแคทเทเลคอมจำกัดที่ถนนติวานนท์
ตรงนั้นมันไปสวนหย่อมแล้วบนพื้นดินเจอศพของเด็กทารก
อายุน่าจะสักประมาณห้าถึงหกเดือน
สภาพเนี่ยเริ่มเน่าเปื่อยแล้วนะคะที่ลำตัวน่ะมีหนอนอยู่ด้วย
ร่างเนี่ยคือมันไม่สมบูรณ์แล้วเพราะว่ามีแค่ขาสองข้าง
มีแขนข้างเดียวแล้วก็ศีรษะก็น่าจะเสียชีวิตมา

จากการสอบถามรอปภของหมู่บ้านก็คือนายสุชาติเสงบางยาง
บอกนะบอกว่าตอนเช้าเนี่ยตอนที่ตัวของนายสุชาติเนี่ย
กำลังทำหน้าที่อยู่ในป้อมชาวบ้านวิ่งมานะ

แล้วชาวบ้านก็วิ่งมาบอกที่ป้อมบอกว่าเนี่ยไปดูหน่อย
เหมือนกับซากศพเด็กทารกอยู่ใกล้กับกำแพง
ตัวนายสุชาติก็เลยรีบไปดูค่ะ
ตอนนั้นนายสุชาติเองเขาก็ไม่แน่ใจไง
เขาก็ให้เพื่อนรอปภอีกคนนึงช่วยกันไปดูหน่อย
รวมถึงมีลูกบ้านลูกบ้านของหมู่บ้านที่เขาเป็นหมอ
แล้วมาตรวจสอบดูทีนี้ พอหมอเห็น
พยักหน้าเลยบอกว่าเนี่ยศพเด็กจริง
แล้วก็เลยให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะคะ

คนมาดูเป็นเพื่อน มาดูเป็นเพื่อนว่าใช่แน่หรือเปล่า แล้วก็พอดีเจ๊แดงเขาอยู่ด้วยผู้หญิงเนี่ย เขามาดู อืม ครับ
ถ่ายถ่ายรูปใช่เด็ก ที่เราเห็นตอนแรกนี่คือศพเด็กเลย อืมมีมีมีลักษณะยังไงเป็นยังไงบ้าง เนี่ยศพเด็กเลย เขาโยนเขาผมก็ไม่รู้เขาทำงานมัน
นี่ค่ะก็รอปภบอกนะกระโหลกแตกแขนหักขาหัก
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยคือตัวทารกเนี่ยนะคะ

หรือไม่ก็ตามที่รอปภบอกอาจจะถูกโยนข้ามกำแพงมา
ใช่แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าแขนอีกข้างหนึ่งที่หายไป
คือยังไงสัตว์เอากัดไปฆ่าไปหรือเปล่า
ทีนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องนำมาตรวจสอบนะคะ
แล้วก็จะต้องดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
บริเวณโดยรอบเพื่อหาตัวคนที่เอาเด็กมาทิ้งตรงนี้นะคะ